สนับสนุนโดย ยาสีฟันซอลส์
การเดินทางไปสัมผัสความรักและจงรักภักดีของชาวหัวหินที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ผ่านร้านก๋วยเตี๋ยวในบ้านของพ่อเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ
ช่วงนี้จะพาไปพบกับร้านอะไรไปชมกันต่อเลยค่ะ
มาถึงร้านสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเล็กเล็กนะครับ
ซึ่งเปิดมายาวนานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว แต่เมื่อย้อนไปเมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ
สร้างความอิ่มอกอิ่มใจให้กับเจ้าของร้านเป็นอย่างมากนะครับ เพราะว่าเขาได้รับโทรศัพท์จากคนในวังนะครับ
โทรให้เขาเข้าไปทำก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาเนี่ย เนื่องในวันฉลองครบรอบราชาภิเษกสมรสของพระองค์ท่านนะครับ
ซึ่งไม่คิดว่าตัวเองจะมีโอกาสที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตแบบนี้นะครับ เขาจะรู้สึกอะไรในวันนั้น
วันนี้เราย้อนเหตุการณ์วันนั้นมาเล่าให้ฟังครับ

ร้านก๋วยเตี๋ยวในหอยนะครับเป็นอีกร้านหนึ่งที่ได้มีโอกาสนำเอาก๋วยเตี๋ยวของตัวเองเข้าไปถวายงานในหลวงรัชกาลที่เก้าในวังไกลกังวลใช่ไหมครับผม ค่ะ

ตั้งแต่พศสามสิบเก้าค่ะแล้วก็เรื่อยๆมา

บอกว่าวันนี้เข้าวางไกลกังวลได้ไหม ครับผม
เราก็บอกว่าไปได้เขาก็บอกว่าให้ไปที่สาราเริงนะ
ตอนที่รับโทรศัพท์ที่เขาบอกว่ามาจากวังไกลกังวลเรารู้สึกไงครับ?

ก็ไม่ได้เตรียมก็ทำของปกติอะค่ะ

จานเราเตรียมเมนูอะไรไปวันนั้น
ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวบะหมี่วุ้นเส้นเส้นเล็กเส้นหมี่เส้นใหญ่
ร้านที่เราผ่านมานะที่เราเห็นว่าร้านที่มีโอกาสถวายงานพระองค์ท่านก็เป็นร้านธรรมดาธรรมดาที่เขาเปิดขายคนทั่วไปนั่นแหละ
ไม่จำเป็นจะต้องเป็นร้านหรูหรือว่าร้านดังที่สุด
แต่เป็นร้านที่มีความตั้งใจในการปรุงอาหารจานหนึ่งให้อร่อยที่สุดให้กับลูกค้าทุกคนที่มาทาน
ถ้าเป็นเราความรู้สึกแรกนะเราไม่เชื่อ
เราไม่เชื่อว่าร้านเล็กที่อยู่ในซอยเล็กอย่างนี้จะได้มีโอกาสเข้าไปรับใช้ในวัง
ถ้าเราเป็นเจ๊ซิมในวันนั้นเราคงต้องถามซ้ำอีกทีอะนี่เรื่องจริงหรือเปล่ามาหลอกกันหรือเปล่าอะไรแบบนี้แน่นอน
ร้านก๋วยเตี๋ยวเล็กๆร้านนี้จะเตรียมเครื่องคราวอะไรไปถวายในหลวงรัชกาลที่เก้ากันบ้าง
ตามคุณน็อตไปชมที่หน้าเตาพร้อมกันเลยค่ะ
เอาละครับเรามาบุกเข้ามาดูวัตถุดิบนะครับว่าของคุณแม่เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากตรงนี้ก่อนดีกว่า

มีลูกชิ้นหมูแดง ตับหือก๊วย เกี้ยวปลา หมูแดง หือก๊วย เกี๊ยวปลา

ก็เอามานวดใส่เครื่องเครื่องตี

เกลือน้ำตาลพริกไทยไข่ขาว

ต้มในนี้เลย ความหวานของเนื้อหมูจะได้ใส่ไปนี้ด้วย นะฮะต้มอยู่นานกี่ชั่วโมงครับ ใช่ ใช่ ต้มก็ตั้งแต่ตีสี่อะค่ะ ประมาณสามโมงเช้าก็จะถ่าย โอ้โห
ความพิเศษของร้านร้านสุดท้ายนี้ผมว่าน่าจะอยู่ที่ที่ลูกชิ้นปลาอยู่ที่เกี๊ยวปลาของเขาเขาทำกันเองตั้งแต่แรกๆคือเป็นสูตรที่คิดค้นกันขึ้นมาเองแล้วก็ไม่ใส่สารปรุงแต่งอะไรมากมายคือเป็นปลาที่ได้มาจากเนี่ยแหละทะเลบ้านเราใส่เครื่องปรุง รสตามธรรมชาติที่มีให้แล้วก็ลูกชิ้นปลาไม่ ไม่เหนียวจนเกินไป
ไม่แข็งจนเกินไปมีความหนืดให้เคี้ยวมีความนุ่มให้ได้
กัดอะไรอย่างนี้ ถามคุณแม่หน่อยร้านนี้เปิด
ที่แรกไม่ได้ขายก๋วยเตี๋ยว

แล้วก็โชว์หวยมันไม่ได้กำไร

ชามสี่ห้าบาทสมัยก่อนนี้ครับผม.
แล้วก็มีคนเขามากินอะมากิน
เยอะเราก็ทำแบบเล่นๆไม่ได้แล้ว
ต้องใช้ปลาดี ที่ทำ เราก็เลยต้องลื้อร้านของชำนั่นออกโชว์หวยออก

หลังจากที่เราได้ไปรับใช้ในวังเราได้รับใช้ต่อเนื่องกี่ปี
ตั้งแต่ท่านมาปีละครั้งก็ประมาณหนึ่งเดือน
ป้าก็ได้ก็ได้เข้าสัก ยี่สิบ ครั้ง
แล้วตอนหลังท่านมาอยู่หัวหิน ประจำก็ได้เว้นวันเว้นสองวัน

บ่อยค่ะ เพราะว่าข้าราชบริพารก็ ก็ทานด้วย
แล้วก็ท่านก็สั่งไปให้ตั้ง

แล้วเวลาเราทำให้ท่านเนี่ยเราทำเหมือนกับที่ทำให้คุณทานหรือว่าต้องมีอะไรพิเศษกว่า
ก็ต้องแยกสิคะแยกก็คือบะหมี่ต่างหากลูกชิ้นปลาแผ่น ต่างหากหมด

แยกจานเลยค่ะแล้วก็มีบะหมี่ห้าก้อน

ก้อนแล้วก็น้ำซุป แยกไปหม้อหนึ่งแล้วก็ห้องเครื่องเขาก็มาเอาขึ้นไป
ความรู้สึกในขณะที่ทำอยู่ว่าเรากำลังทำเมนูจานนี้เพื่อถวายพระองค์ท่าน

ถีพิถันขนาดไหนตั้งใจขนาดไหน

ทุกอย่างก็จัดวางอย่างดีทำอย่างพิธีพิถัน
ให้ได้สะอาดที่สุดสวยงามที่สุดดีที่สุด
รู้สึกไงบ้างครับที่เราเป็นร้านเล็กร้านหนึ่ง
แต่ในวังเห็นความสำคัญ
ถึงการใส่ใจในการทำอาหาร

เราก็เป็นแบบชาวบ้านธรรมดาธรรมดา
ได้เข้าไปอย่างนี้ก็เรียกว่า

คำสอนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
มีมากมายเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ

ความตั้งใจของเราที่อยากจะสืบสารคำสอนของพ่อ

เราก็ประหยัดสิคะประหยัด

แล้วเราก็คิดว่าขายแค่นี้เรามีกำไรเพียงพอแล้ว

คนจะพูดกันไม่ค่อยออกผมเข้าใจว่า
แต่เขาไม่รู้จะอธิบายออกมาเป็นคำพูดอย่างไร เจ๊ซิมเองนี่ก็เช่นเดียวกัน ถึง
แม้เวลามันจะผ่านมานานแล้วที่เขาที่เขาได้มีโอกาสเข้าไปรับใช้เนี่ยแต่จริงๆไอ้ความรู้สึกนั้นมันยังคงตราตรึงอยู่ในหัวใจเขาอยู่ตลอดเวลาแหละแต่เขาไม่รู้จะอธิบายมันออกมาเป็นคำพูดได้อย่างไรมากกว่าก็เลยกลายเป็นว่า พูดได้แค่ดีใจภูมิใจแค่นั้นเพราะมันเป็นความรู้สึกที่สัมผัสได้จริงๆว่ามันดีใจ
แล้วทุกคนต้องมีโอกาสดีใจทุกคนต้องภูมิใจ
Detail ของความรู้สึกนั้นๆน่ะมันไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดออกมาได้
หลังจากเดินทางผ่านสามร้าน
เล่าเรื่องผ่านร้านที่มีโอกาสได้
นำเอาก๋วยเตี๋ยวของตัวเองเข้าไปถวายงานในวังไกลกังวลนะครับผม

อย่างแรกต้องขออนุญาตพูดเป็นภาษาปกติแล้วกันเนอะ
เป็นความธรรมดาของพระองค์ท่าน
ที่เราไม่คิดว่าจะเกิดกับพระมหากษัตริย์
ความธรรมดาที่ทานอาหารธรรมดา
ธรรมดา เพราะเราก็ถามทุกร้านเหมือนกันว่า
แล้วถวายพระองค์ท่านต้องทำอะไรพิเศษกว่าเดิมไหม

คือทำอย่างที่ขายนี่แหละทำอย่างที่ทำให้ทุกคนกินนี่แหละทำถวายพระองค์ท่าน นี่คือสิ่งหนึ่งที่ผมเชื่อว่าพระองค์ท่านก็
ทำตัวเฉกเช่นปุถุชนธรรมดา ใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดา แถมท่านยังทำมากกว่าคนธรรมดา คือท่าน
รู้ดีในหัวใจ เรื่องราวอันมากมายที่ทรงได้ทำ
เหนื่อยแบกภาระ ผู้คนบนแผ่นดิน
ได้มีและได้กิน มีความหวังงดงาม
บังคมกราบกรานปฏิญาณตนจากใจ
กี่ชาติที่เกิดไปจะขอตาม
ข้าก็ บาปทุกชาติไป
อบชีวิตด้วยกายและใจ
จะต้องเหนื่อยล้า รอยแรงเท่าไร
จะขอจงรัก
ภักดี ทุกชาติไป